กลับมาที่ข่าวนี้ค่ะต้องมาช่วยกันลุ้นหน่อยนะคะ
ว่านักร้องเสียงนุ่มอย่างพี่สแตมเนี่ย
แอบมีมุกอารมณ์ขันตอนขอแต่งงานกับภรรยาเนี่ยก็เป็นที่ฮือฮากันไปแล้ว
แต่มาคราวนี้ให้มาลุ้นเรื่องลูกของเขา
ว่าตกลงเนี่ยจะมีหรือยังภายในปีนี้หรือเปล่า
หรือจะเอาเป็นปีหน้าดีเพราะปีนี้เหลือเดือนสุดท้ายแล้วเนี่ย
จะทันไหม ไม่น่าทันนะคุณนะ
ต้องบอกว่าไม่รู้จะสวดมนต์คาถาไหนนะ

เสกเบบีเข้าท้องภรรยาซะหน่อย
ก็จูงมือหวานใจคนสวยคุณนิวจิริสุดาค่ะ
เข้าประตูวิวานานมาเป็นปีแล้วนะสำหรับสแตมอภิวัฒน์
แต่ยังไร้วิแววของทายาทค่ะ
ล่าสุดนักร้องหนุ่มเผยถึงเรื่องนี้ว่า
มีแพลนจะควงคุณภรรยาไปตรวจสุขภาพ
เพื่อเตรียมพร้อมในการเป็นคุณแม่
อยากจะมีทายาทกันแล้วแต่ยังติดอยู่ปัญหาเรื่องเดียวเลย

ก็เลยต้องทำให้เรื่องของการมีเบบีเลื่อนออกไปก่อน
แต่เจ้าตัวและภรรยาก็ไม่ได้กดดันหรือว่ากังวลนะคะ
ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของธรรมชาติค่ะ
ตอนนี้ก็มีหลายอย่างที่ยังอยากทำกันอยู่

ก็เลยอาจจะยังไม่ได้คุยกับเรื่องนี้แบบจริงจังมาก
แต่ก็แต่ก็เราก็เราก็คิดถึงมันนะ
แล้วก็คิดถึงสิ่งที่เราทำอยู่ตรงหน้าตอนนี้อยู่ครับ

ผมก็ปีหน้าน่าจะได้เลิกไปตรวจสุขภาพซะบ้างครับ

แล้วก็ตอนนี้เพิ่งเปิดบริษัทกันเองนะครับ
แล้วก็เลยค่อนข้างจะแบบหลายอย่างที่ต้องจัดการกันอยู่ครับ
แต่ผมก็อยากผมก็อยากมีนะไม่ใช่ผมอยากไม่อยากไม่อยากมีครับ

จะได้บอกผู้จัดให้ยกเลิกจ้างสแตมแป๊บนึง

นอกจากนี้ค่ะนักร้องเสียงดีก็ยังได้เผยเกี่ยวกับซิงเกิ้ลใหม่
เตรียมจะปล่อยออกมาให้แฟนเพลงได้ฟังตลอดปีหกศูนย์กันด้วย
รวมไปถึงคอนเสิร์ตใหญ่ช่วงเดือนมิถุนายนปีหน้าค่ะ
เจ้าตัวเนี่ยเตรียมคัดสรรบทเพลงที่แฟนเพลงคิดถึงค่ะ

งานนี้นักร้องเสียงดีการันตีเลยว่าแตกต่างกับคอนเสิร์ตครั้งที่ผ่านมาแน่นอนค่ะ
ก็จะมีซิงเกิ้ลเรื่อยทั้งปีนะครับ
จริงผมปีที่แล้วทำเก็บไว้เยอะมากเลย
แล้วก็สักเดือนมิถุนายนอาจจะมีคอนเสิร์ตใหญ่

คอนเซ็ปต์มันคือจะเล่นเพลงที่ไม่ค่อยได้เล่น
บางทีเราก็มีหลายเพลงที่เราทำเอาไว้แล้วก็มีแฟนที่ชอบเพลงเหล่านั้น
แต่ว่าเขาไม่มีโอกาสได้ฟัง แล้วเขาก็ขอเรามาหลายครั้งมาก
เราก็เลยรู้สึกว่าอยากจะจัดที่แบบมีคนที่อยากฟังเพลงพวกนี้จริง
YouTube ไทยรัฐทีวียังมีรายการดีๆอีกมากมายให้ได้ติดตามกัน กด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่ค่ะ กดเลยค่ะ อย่ารอค่ะ กด กด กดเลย แล้ว คุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆอีกต่อไป และคุณจะไม่พลาด ชมรายการ